ยังมีความสับสนอะไรอยู่ ก็ขอนแก่นน่าอยู่ ครับผม ผมขนลุกเลยท่านผู้ว่าพูด แล้วคืออย่างรู้สึกมีความสุขมากเลยครับเพราะถ้าท่านเนี่ยเรารับใช้ให้ ผม นะ ใช่ใช่นะ
ไปส่งที่บ้านผมที่บ้านเลยนะครับ นะฮะพอคงจะไปถึงเช้าอะ อ่า

ชาวขอนแก่นทุกคนยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกคน
ทุกท่านนะครับขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ